เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของโจหึงโหดแล้วโจอายุสิบสามอะคุณ
หึงโหดเกินวัยค่ะแล้วก็เนี่ยไปยิงศัตรูหัวใจวัยสิบแปด
ก่อเหตุยิงหน้าโรงเรียนนะแล้วพอตำรวจไปจับกลุ่มตัวโจวัยสิบสามได้
นี่เอาตัวเด็กมาเลยแล้วก็ถามเราเรียกว่าเด็กชายเอแล้วกันคุณผู้ชม
ตอนที่ตำรวจนำตัวมาเนี่ยคือต้องไปเค้นแหละถามน้องว่าไอ้ปืนที่ใช้ในการก่อเหตุอะ
เอาไปอยู่ตรงไหนแล้วนี่พาไปชี้จุดเลยนะตรงนั้นเนี่ย
คือเขาบอกว่าน้องฝังปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเอาไว้ที่ใต้ดิน สุดท้ายเจอ
เป็นปืนไทยประดิษฐ์นี่แหละครับหาซื้อกันง่ายหรือประดิษฐ์กันเอง
แต่ที่สำคัญโอ้เด็กสิบสามมีความรักและหึงโหดขนาดนี้เลย เนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สกลนครค่ะและนี่ตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครเนี่ย
ก็เข้าไปหาปืนไปค้นปืนเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูหน่อย
จังหวะตอนที่ไปค้นปืนที่ฝังอยู่ใต้ดินเนี่ยเจอปืนหนึ่งกระบอกค่ะ
ถ้าเกิดว่าเล่าเหตุการณ์ย้อนให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงละกันค่ะ

ช่วงสองทุ่มเนี่ยตัวของเด็กชายเอวัยสิบสามเนี่ยนะพาเพื่อนอีกสองคน
มีอายุยี่สิบกับอายุสิบสี่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาค่ะ
แล้วตัวของเด็กชายเอนั่งอยู่หลังสุดเลยเด็กชายเอเอาปืนมา
มายิงมายิงวัยรุ่นวัยสิบแปดปีคือนายภูวดลหรือว่านายโอ๊ค
มิ่งวงค่ะยิงตรงหน้าโรงเรียนที่อำเภอวาริชภูมิ
จนทำให้ในโอ๊คเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วถามว่าเพราะอะไรล่ะ
คือเขาบอกว่าเด็กชายเออาจจะห่วงอาจจะหึง
เกี่ยวกับแฟนสาวแล้วก็ตัดสินใจคิดว่าโอ๊คนี่แหละเป็นศัตรูหัวใจ
เลยมาก่อเหตุแบบนี้ฝั่งพ่อแม่ผู้ปกครองโอ๊คนี่ก็ร้องห่มร้องไห้
ไม่คิดไงว่าลูกจะจากไปอีกอย่างหนึ่งโอ๊คเนี่ย
อายุ สิบแปด ปีนี่คือเขาอนาคตไกลนะ เป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วยครับ
แต่ทีนี้หลังจากที่มีการสอบสวนเนี่ยทั้งสามคนหมายถึงเด็กชายเอ
และเพื่อนอีกสองคนที่ไปด้วยกันอายุสิบสี่กับยี่สิบเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเอ๊ะโอ๊คที่ตายเนี่ยอาจจะไม่ใช่คู่กรณีจริงนะ
ครับเป็นไปได้ไหมอะโอ๊คอาจจะโดนลูกหลง
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าตำรวจต้องไปสืบหาสาเหตุที่แท้จริง
แต่เบื้องต้นเนี่ยนะคะเด็กชายเอเนี่ยก็ต้องโดนเรื่องของการ
ร่วมกับมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนแล้วก็เรื่องยิงปืนเนี่ยนะคะ
วันนี้นักข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุ
แล้วไปคุยกับพี่สาวของเด็กชายเอเลย พี่สาวเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ครับ
บอกว่าเด็กสองฝ่ายมีปัญหากันมาก่อนแล้ว
น้องชายหนูเนี่ยหมายถึงน้องเอเนี่ยนะ
โดนฝั่งโอ๊ควัยสิบแปดปีเนี่ยไล่ยิงมาจากในเมือง
แล้วก็มาดักรอทำร้ายเอามีดมาไล่ฟัน
น้องหนูคือจะให้เขาอยู่เฉยเหรอพี่
ก็เลยต้องเอาปืนมายิงกลับไปเหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้น้องเขาทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องกันมาก่อน

น้องน้องหนูเนี่ยเป็นคนยิง อ๋อน้องที่อายุ
ใช่ค่ะเขาอยู่บ้านนี้

เขาไล่น้องมาเพราะอายุสิบแปดปีแล้วก็

จอดดักอยู่ตรงนี้น้องหนูยิงจริง
คุณผู้ชมคะอันนี้คือเป็นพี่สาวของผู้ก่อเหตุ

ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปบ้านของฝั่งโอ๊ค

ญาติก็เอาศพโอ๊คมาตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ทีนี้เราไปคุยกับทางป้า
ป้าของโอ๊คป้าบอกแบบนี้
ช่างตัดผมมาบอกว่าตอนนั้นน่ะโอ๊คกำลังจะตัดผม
แล้วมีโทรศัพท์เข้ามาโอ๊คก็เลยวิ่งออกไป
คือไม่รู้ว่าคุยกับใครแล้ววิ่งออกไปเพราะอะไร

ท้ายออกไปก็เสียชีวิตนะ

ข่าวที่ออกมานำเสนอว่ามีปัญหาเรื่องแฟนสาวเรื่องผู้หญิง
อันนี้ลุงของโอ๊คยืนยันเลยว่าไม่ใช่
คือในกลุ่มนั้นเพื่อนเขามีปัญหากัน

แล้วโอ๊คหลานหลานก็เลยไปช่วยเฉย
โดนลูกหลงไม่ได้เกี่ยวกับคู่กรณีเลย
ไม่ใช่เด็กสิบสามยิงเด็กสิบแปดยิงโอ๊คไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ศัตรูหัวใจอ๋อ อ๋อไม่ใช่ครับ

เขาคือในกลุ่มของเขาอะ
ในเพื่อนเขาอะมีปัญหาอะไรทีเนี้ยเขาจะไปช่วย

เพราะเพื่อนเขาโดนปิดล้อมไว้ตรงนั้น
เขาก็คือว่าขับรถไป

แต่ฝ่ายนู้นก็คือว่าเขายิงกราดมาในกลุ่ม
ครับยิงกราดมาในกลุ่มก็มาเลยมาโดนน้องเขาครับ
เป็นโดนลูกหลง ใช่ครับใช่ใช่ครับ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

ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนครับ
แต่อาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเขา

กับพี่สาวของเอที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เอาจริงยังพูดไม่ตรงกันเลยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องให้ตำรวจละค่ะทำหน้าที่สืบต่อว่าเอ๊ะ ครับ
สรุปแล้วหลังจากที่จับตัวเด็กชายวัยสิบสามแล้วก็เพื่อนสิบสี่กับยี่สิบมาได้เนี่ย
สรุปแล้วปมสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่มันเกี่ยวกับเรื่องศัตรูหัวใจจริงไหม
หึงโหดอะไรหรือเปล่านะฮะต้องสอบกันต่อนะครับ